กลับมาที่ปฐุมธานีค่ะเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขาบอกงง
เกาหัวแก๊กเลยว่าไอ้ป้ายรถเมย์นี่มันยังไง ยังไง
มันแปลกเหมือนกันก็เลยส่งเรื่องนี้มาให้เรา
ช่วยเป็นสื่อกลางในการประสานงานกับหน่วยงานให้แก้ไขหน่อยนะคะ
เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรติดตามในช่วง
ตีของร้องทุกข์
นี่ ป้ายรถเมย์รุ่นใหม่ ที่รอเนี่ยมันก็สวยดีนะแล้วใหม่ด้วย
ถูกต้องแล้วมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย
ถังขยะอลูมิเนียมปลั๊กเสียบไฟหนึ่งช่อง
แถมยังติดตั้งแผงโซลาเซลบนหลังคา

ปัญหามันอยู่ตรงที่ป้ายโฆษณาที่มาบดบังทัศนียภาพ
และบทบังว่ารถเมย์เนี่ยมันจะมาถึงหรือยัง

นี่เลยเอาคุณลองนั่งรอรถเมย์นะ

คุณนั่งอยู่ตรงป้ายรถเมย์คุณก็ต้องมองฝั่งขวาที่รถเมย์จะมาถูกไหม

แต่มันมีไอ้ป้ายนี้ป้ายเหลืองเนี่ยมันมาบังอยู่
นั่นหมายความว่าถ้าคุณนั่งแล้วไม่ได้เห็นอะไรเลย

ไหนเนี่ยถูกเพราะฉะนั้นปัญหาคือมีป้ายรถเมย์ก็ไม่ได้นั่งนะคะต้องมายืนอยู่ริมถ

จริงนะคะทีนี้ทาง
ทีมข่าวไปสอบถามนักเรียนคนนี้ค่ะเธอบอกว่าสาราที่
พักรอรถโดยสารเนี่ยมันก็มีประโยชน์แล้วนะคะแต่ว่าปัญหามันก็มีมียังไงฟังน้องหนูหน่อยค่ะ ว่ามันมองไม่ค่อยเห็นรถเท่าไหร่อะค่ะ แต่ว่าตรงนี้มันบังใช่ไหมคะ ควรแก้ ก็อาจจะย้ายตรงนี้มาไว้ตรงนี้ก็ได้ ครับ ควรแก้ไขไหม แก้ไขยังไง เพราะว่านี่มันบังทิศทางรถที่จะที่จะมาแล้วเรามองไม่เห็นใช่ไหมครับ ใช่
พอทราบปัญหาแบบนี้แล้วทีมงานตีของร้องทุกข์เราไปสอบถามคุณกฤษดาลีนวรัตน์เป็นนายก เทศมนตรี ตำบล ธัญบุรี นะคะ ค่ารถ ที่ รับผู้โดยสาร ครับ
จากป้ายเก่าอย่างที่เห็นห้าป้ายซึ่งมันชำรุดซุดโทรมมากเนี่ยก็ปรับปรุงเพื่อความปลอดภัย
ทางผู้รับเหมาอาจจะติดผิดแบบไป คือว่าบังทัศนียภาพ ทางผู้รับเหมาก็รับปากกับทางเทศบาลแล้วครับว่าหลังจากตรวจรับงานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะมาดำเนินการย้ายฝั่งให้เพื่อบังแดดบังฝนให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลนะครับ
เยี่ยมไปเลยค่ะ ทางทีมงานตีของร้องถูกต้องขอบคุณทางเทศบาลตำบลธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีด้วยที่เร่งแก้ไขปัญหานี้ให้กับชาวบ้านนะคะแล้วก็ จะได้มีป้ายรถเมล์ที่ทันสมัยปลอดภัยแล้วก็ใช้งานได้ดีด้วยค่ะครับ อืมครับ